ครับ คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องราวที่เราตามกันมายาวนานกับป้ารักแร้เหนียว โกงเงินทอน ค่ะ ครับ
จริงแล้วเราทราบชื่อแล้วว่าชื่อจริงคือคุณป้าน้ำพึ่งนะฮะแต่ล่าสุดคุณป้าโดนจับไม่ได้โดนจับเรื่องของการไปโกงเงินทอน
แต่ว่าโดนจับคดีที่ไปเผารถน้องของผัวตัวเองเสียหายไปห้าคัน นะฮะโดนจับไปแล้วแต่ส่วนของคดีโกงเงินทอนนั้นเดี๋ยวรอให้คนที่เป็นผู้เสียหายทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยไปแจ้งความเดี๋ยวจะแจ้งความและเอาผิดในคดีนั้นต่อไปแต่มาดูเรื่องราวของคดีนี้ก่อนนะฮะเรารู้จักในนามในข่าวเนี่ยป้ารักแร้เหนียวเพราะอะไรเอาเงินทอนแอบไว้ในจักรแล้แล้วก็บอกว่าทอนไม่ครบต่างๆนานาแต่ชื่อจริงของคุณป้าคนนี้คือคุณป้าน
ขออภัยน้ำพึ่งเนธทิพย์นะฮะอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
เขาเนี่ยก็มาพร้อมกับกระเป๋าลายดอกถูกตำรวจสภพระประแดงจับกุมได้ที่บ้านแล้วก็นำตัวมาที่โรงพัก
ระหว่างนำตัวเข้าไปห้องสอบสวนผู้สื่อข่าวพยายามถามป้านะฮะ
จะเรียกป้าหรือเรียกคุณน้ำพึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ
ถึงคดีที่ไปโกงเงินทอนเอาเงินไปหนีบที่รักแร้แล้วบอกว่า ทอนไม่ครบเนี่ยอะไรแบบนี้ก่อเหตุแล้วกี่ครั้งกี่ท้องที่ใช้อะไรทารักแร้หรือเปล่าถึงเหนียวขนาดนั้น
นักข่าวก็พยายามขยี้ถามทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้คุณป้าก็ทำหน้าตามเรียบเฉยไม่ตอบอะไร บอกเหตุผลว่า เออเออฮะครับ
อันนี้บอกในคดีการเผารถของน้องสามีว่าแล้วคุณป้าไปเผารถของน้องผัวตัวเองทำไมป้าก็บอกว่าต้องการแก้แค้นโดนเขาดูถูกก็เลยเผาซะเลยห้าคันรวดแล้วฮะนะ
พอนำตัวไปถึงห้องสอบสวน ป้าก็นอนฟุบที่โต๊ะไม่ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวเลย แล้วก็เอาเสื้อคลุมแบบนี้นะครับสำหรับคุณน้ำพึ่งคนนี้เนี่ยนะฮะหรือชาวบ้านเรียกว่าป้าน้ำพึ่งป้ารักแร้เหนียวอะไรก็ตามทีเนี่ยนะถูกหมายจับนะฮะในคดีเรื่องของการวางเพลิงและทำให้เสียทรัพย์ โดยนายชาตรีอายุห้าสิบปีครับเป็นน้องสามีของคุณป้า
เป็นคนเอาหลักฐานเป็นคลิปไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณป้าคนนี้ นะฮะเพราะคุณป้าเนี่ยดอดเข้าไปเผารถในบ้านของเขารถยนต์กับรถจักรยานยนต์โดนไฟไหม้ไปห้าคันตั้งแต่ตีสามของวันที่เจ็ดมกราคมนะความเสียหายก็ไม่ต่ำกว่าหกล้านบาทนะครับ คุณชาตรีเขาบอกว่าคุณป้าเนี่ยนะเป็นพี่สะใภ้ไปมา
เนี่ยไม่ทราบว่าเพราะอะไรที่มาเผาแบบนี้แต่ อาจจะ คือเขาบอกว่าคิดว่าคงอยากจะก่อเหตุให้ให้ลือลั่นหรือเปล่านะเพราะว่าเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะถูกจับไปเนี่ยเขาบอกว่าอยากจะเป็นคงเป็นข่าวอยากจะให้คน รู้จักเขามากขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะคุณชาตรีพูดนะฮะฟังเสียงอีกทีหนึ่งครับ ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจว่า อาจจะมีผลต่อเนื่องความรู้สึกผมนะ ถ้าเขาเคยถ้าเขาเป็นป้าจักรแลเหนียวเนี่ย เขาอาจจะไปไม่รอดแล้วหรือเปล่าแล้วเขาเคยบอกกับบางคนว่า เขาต้องทำอะไรเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมคิดว่า คงจะผมคง บ้านผมคงเป็นครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่าไม่รู้นะ
อยู่ข้างบ้านก็จริงอะแต่เราจะไม่สนใจกันเลยอะเราไม่ไปใส่ใจกับเขาอะแต่เขาเนี่ยใส่ใจกับเราเป็นอะไรก็จะหาว่าเรากลั่นแกล้ง บัวตาย รถไปโดนขีดที่ไหนมามาแจ้งโรงพักเนี่ยสี่คืนติดติดเนี่ยก็มาหาว่าเป็นพวกผมพวกผมไม่ทำอะไรให้ไม่เข้าใจอะไม่ไม่ใช่ว่าเพิ่งเพิ่งเป็นเมื่อป้าตักแรงเหนียวแค่ปีกว่านะ ออกอย่างเงี้ยมาไป
ปีแล้ว ครับจนคิดว่าเราคิดว่าเขาทำงานเป็นหลักเป็นฐานไง จุดอ่อนอย่างนี้ประจำเลย โอ้คุณป้ามีพฤติกรรมแบบนี้มาสิบกว่าปีแล้วนะไอ้เรื่องของพฤติกรรมรักแร้เหนียวไอ้พฤติกรรมการไปโทษ คนในครอบครัวรถขูดขีดมาก็แจ้งความเขา ดอกบัวตายก็ไปแจ้งความเขาอะไรแบบนี้เออก็งงๆไปหมดเลยสุดท้ายจากการสอบสวนนะฮะคุณป้าเองก็สารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุเผารถน้องสามีจริงเพราะไม่อืม พอใจแต่ไม่ได้บอกว่า

หลักฐานพบไปแจ้งความก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาโกงกันต่อไปนะครับ